ไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงนี้นะครับมาดูสิ่งที่สืบเนื่อง
มาจากการถ่ายภาพหมู่ของรัฐมนตรีชุดใหม่
สำหรับคอลโมพลเอกประยุทธ์ชุดที่ห้า

แม่แต่ว่าตอนถ่ายภาพหมู่เนี่ยคุณเข็มมาสอน
มือของบิ๊กป้อมเนี่ยแหวนเพชรสะท้อน

โอ้โหแล้วต่อเนื่องไปถึงนาฬิกาเลยเนี่ย
นี่นะฮะเมื่อวานนี้ครับที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
ค่ะเวลามีคอรมอชุดใหม่นะฮะ
จะปรับเล็กปรับใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปร่วมกัน
แล้วตอนที่ถ่ายภาพกันเนี่ยบังเอิญบังเอิญ
ช่างภาพก็ไปสังเกตเห็นที่
มือของบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
นี่ฮะ อ่า
แล้วเขาถึงขั้นไปจับช่วงที่แสงจากแหวนเพชร
ยกมือมาบังแดดค่ะ

ตอนที่ท่านหันหน้ามืออีกด้านหนึ่งเนี่ย
พอเห็นแหวนก็เลยไปเห็นนาฬิกาซะด้วยเลย
นะครับเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมาเลย
ว่าเออแหมราคาเท่าไหร่อะไรยังไงสืบสอกันไป
นี่เห็นไหม
แหวนเพชรเนี่ยผมก็พอมองออกว่าเม็ดมันใหญ่
แต่นาฬิกาบิ๊กป้อมเนี่ยถ้าวางอยู่โต๊ะหน้าบ้านผมผมเดินผ่านนะ

มันต้องสายตาพญาเหี่ยวแบบคุณเขมมาสอน

คือนาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็เลยทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่า
โอ้โหบิ๊กป้อมท่านใส่นาฬิกาเนี่ย
คิดเป็นเงินไทยนี่มันหลักล้านหลักสิบล้านนะฮะ
แล้วก็มีแต่คนดังทั้งนั้นที่เขาใส่นาฬิกา

รุ่นนี้กันยี่ห้อนี้กันนะครับ
เป็นยี่ห้อแบบถ้าเป็นบ้านเราแบบดังก็ต้องอะไรฮะ

โลเล็กซ์อะไรอย่างนี้ก็แพงแล้ว

มีใครอีกนี่ลาฟาเอลนาดาว
เทนนิสชื่อดังของโลก

คือมันมีแพงถึงหกสิบหกล้านบาทคุณภาคภูมิจริง

แต่หมายถึงว่ายี่ห้อนี้มันมีแพงถึงขั้นหกสิบหกล้านบาท
ผมตายแล้วเกิดอีกกี่ชาติกว่าผมจะซื้อได้

แหวนเพชรพลเอกประวิทย์บอกว่ากระหลัดเดียว
คือวันนี้เนี่ยนักข่าวเขาเจอค่ะเขาก็ไปถามท่านพลเอกประวิทธิ
ท่านพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าจะวิจารณ์อะไรกันทำไมมากมาย
นาฬิกากับแหวนเป็นของเดิมที่ใส่เป็นประจำอยู่แล้ว

แหวนวงนี้ก็ใส่มาตลอดกระหลัดเดียว
เมื่อวานบังเอิญมันไปกระทบกับแสงแดดมันเลยสะท้อน
ไม่ได้ตั้งใจจะยกขึ้นมาโชว์ตอนถ่ายรูปคอรมอประยุทธ์ห้า
ก็หลังเดียวเหรอคะ ท่านก็ยิ้มได้อารมณ์จริง

แต่วันนี้ท่านเปลี่ยนนะนักข่าวบอกว่าแอบมองนะคะแอบมองที่มือท่าน
ก็เปลี่ยนเป็นใส่แหวนทองแหวนพระนาฬิกาก็ไม่ใช่เรือนนี้แล้วค่ะ
ก็ใส่เป็นลายพรางเขียวทหาร
ก็ไม่ได้ใส่เรือนเมื่อวานแล้ว ครับ ใช่
ทีนี้มันก็เลยสืบเนื่องไปถึงการอ้าวถ้าอย่างนั้นลองไปดูกันหน่อยว่า

ก็เลยไปตรวจสอบรายการทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกประวิทธิ
ที่เคยยื่นเอาไว้กับคณะกรรมการปปช.
ก่อนเข้ารับตำแหน่งเป็นรองนายก
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ยื่นเอาไว้เมื่อเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะ

ก็พบว่ามีทรัพย์สินที่ตอนยื่นไว้

ส่วนทรัพย์สินอื่นที่ราคาตั้งแต่สองแสนบาทขึ้นไป
แล้วต้องแจ้งพวกเครื่องประดับต่างพระเครื่องนาฬิกาเนี่ย

เราก็เลยถามไปยังเลขาธิการปปช.

ท่านบอกว่าโดยหลักการแล้วการแจ้งเนี่ย
ต้องแจ้งสามครั้งคือก่อนรับตำแหน่ง
เมื่อสักครู่นี้ที่ให้ดูเนี่ยคือแจ้งก่อนรับตำแหน่ง
แล้วท่านยังไม่ได้พ้นจากตำแหน่งอะไรเลย
ต้องแจ้งอีกครั้งหนึ่งคือเมื่อพ้นตำแหน่ง
และเมื่อพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว๑ปี
เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าท่านจะผิดที่ไม่แจ้ง
เพราะท่านอาจจะได้มาจากหลังจากเข้ารับตำแหน่งไปแล้ว
เพราะฉะนั้นท่านต้องไปแจ้งอีกครั้งคือเมื่อพ้นจากตำแหน่ง